สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนในคู่กัดสะบัดข่าว
เจอกับผมชนะคุณชิสาและน้องจูด้งนะครับ
ถ้าใครอยากได้ครับง่ายนิดเดียวครับมาเป็นเพื่อนกับเราหน่อย
ว่าคุณเนี่ยชอบอากาศแบบไหนที่สุดและเพราะอะไร
อย่าลืมครับหลังคำถามใส่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตามด้วยเบอร์โทรของคุณเข้ามาด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะประกาศผลเร็วนี้เลยวันศุกร์นี้แล้วนะครับ
เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมตอบคำถามร่วมสนุกกลับมาหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ
อีกหนึ่งสัปดาห์ยังมีเวลาค่ะส่งเข้ามาคุยกันหน่อย
หลายคนส่งมาก็ถูกอกถูกใจชอบหน้าฝนเพราะชุ่มฉ่ำดี
บางคนก็ชอบหน้าหนาวเพราะว่าจะได้กอดคนอยู่ใกล้
ก็ช่วงนี้มันหนาวแล้วนี่นะคุณชิสา

อาทิตย์ที่แล้วยังฝนตกกระหน่ำอยู่เลยโอ้ตอนนี้หนาวซะแล้ว
มาเรื่องราวของที่คุณผู้ชมควรจะทราบกันหน่อย
สำหรับใครที่ถือบัตรทองสิทธิ์บัตรทอง
เรื่องการรักษาโรคร้ายมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันหน่อยครับ
ให้ดูเพื่อได้ทราบสิทธิ์กันนะครับคุณผู้ชมครับใครที่มีบัตรทองอ่า
ถามว่าจะได้สิทธิ์อะไรบ้างกับสิทธิ์บัตรทองสามสิบบาทก็คือสิทธิ์ในการมีหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินั่นเองนะครับ
หลายคนยังไม่รู้ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยไอ้ค่าใช้จ่ายของโรคต่าง
ถ้าเกิดว่าเป็นขึ้นมามันจะเป็นอย่างไรจะมีการจ่ายให้หรือไม่
คือถ้าถือสิทธิ์บัตรทองแล้วป่วยเป็นโรคที่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงเนี่ย
ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าแพงแค่ไหนเนี่ยสิทธิ์บัตรทองสามสิบบาทก็รักษาให้ฟรีครับครับ
ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติประชาสัมพันธ์นะฮะย้ำถึงสิทธิ์ของผู้ถือบัตรทอง
ไม่ใช่แค่รักษาโรคทั่วไปแล้วนะฮะถามว่าไอ้โรคเรื้อรังโรคที่ต้องใช้จ่ายเงินเยอะ
ใช่โรคอะไรบ้างหลักโรคซับจางฮะ รักษาหายไหม โอ้ยมีที่ไหนคะ ไม่หาย
อาจจะหายบางคนอาจจะยากหน่อย อะล้อเล่นล้อเล่นแต่เรื่องจริงๆก็คือพวกโรคมะเร็ง
โรคหัวใจโรคผ่าตัดสมองหรือว่าปลูกถ่ายอวัยวะที่มันต้องมีค่าใช้จ่ายในการรักษาที่สูง
และจำเป็นต้องพักฟื้นหรือว่าส่งต่อไปยังหลายโรงพยาบาลเนี่ยคนที่ถือบัตรทองอันนี้สบายใจได้
สามารถใช้สิทธิ์รักษาได้ฟรีเหมือนการรักษาโรคปกติทั่วไปเลยนะครับ
ใครที่มีสิทธิ์บัตรทองนะเวลาเจ็บป่วยก็ไม่ต้องกังวลนะครับ
ให้แจ้งสิทธิ์นี้กับทาง พยาบาลหรือว่าพนักงานในโรงพยาบาลที่เขาจัดการเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ
เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์พื้นฐานของคนที่ถือบัตรทองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่อยากให้พลาดเลย

ค่ะอีกเรื่องหนึ่งอยากจะย้ำเตือนเล่าสู่กันฟังก็คือเรื่องของการทำใบขับขี่
ก็เป็นบัตรประจำตัวที่ต้องพกสำหรับคนที่ขับขี่ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์

คุณต้องมีใบนี้แต่มันมีข่าวออกมาว่าสามารถทำใบขับขี่ออนไลน์แบบเร่งด่วนได้
ก็ดีสิปกติไปทำทีโอ้โหเสียเวลาทั้งวัน
อย่าเพิ่งเชื่อว่ามันทำอย่างนั้นได้จริงเพราะว่านี่มันคือข่าวปลอมค่ะ
ดูรายละเอียดกันหน่อยนะคะหลายคนอาจจะได้รับแชร์มาแบบนี้
บอกว่ามีการทำใบขับขี่แบบเร่งด่วนผ่านออนไลน์ที่สามารถทำได้ง่ายและรวดเร็ว
เรื่องนี้เราสอบถามไปยังหน่วยงานรัฐและศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม
จนทราบว่านี่คือข่าวปลอมนะคะ
อย่าได้หลงเชื่อโฆษณาหรือข่าวแชร์นี้ค่ะ
เพราะเสี่ยงที่จะทำให้ประชาชนนั้นถูกขโมยข้อมูลส่วนตัว
รวมถึงข้อมูลทางออนไลน์ได้
หากว่าใครจะทำใบขับขี่ต่ออายุใบขับขี่
คือต้องไปที่กรมการขนส่งทางบกที่ให้บริการในแต่ละเขต

คุณชิสากับผมเคยลองแล้วไอ้แอปพลิเคชันนี้
ใช่ค่ะก็ต้องไปจองคิวก่อน
หลังจากนั้นก็ทำตามกระบวนการที่เขาแนะนำมา
ก็คืออบรมออนไลน์แล้วก็ไปทำใบขับขี่ที่กรมการขนส่งนะ
ใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์
ไปทำบัตรไม่ว่าจะเป็นทำใหม่หรือว่าไปต่ออายุ
มันก็ต้องใช้เวลาทั้งนั้นแต่ทั้งหมดทุกกระบวนการ
มันเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าตัวคุณที่จะถือบัตรเนี่ย
พร้อมแล้วใช่ไหมมีความสามารถครบใช่ไหมที่จะขับรถ
ถูกต้องขับยวดยานพานะ ทำให้ถูกต้องนะคะ ใช่ครับ
อุทาหรณ์ในร้านเสริมสวยกันบ้างนะครับคือ
สาวคนนี้เนี่ยไปร้านเสริมสวยครับแล้วจังหวะที่กำลังจะลุกไปเข้าห้องน้ำ
จู่เป็นลมวูบไปแบบนี้ครับ

ดังสนั่นเลยครับโอ้โหไม่รู้ว่าน้องเขาจะเจ็บมากหรือเปล่านะฮะ
คือน้องคนนี้เนี่ยทางผู้ปกครองเนี่ย
พามาที่ร้านเสริมสวยครับมายืดผมที่ร้านแห่งนี้แหละ
คือก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนะถ้าใครเป็นผู้หญิงน่าจะรู้
ก็มีสี่ชั่วโมงแหละแต่หลังจากทำไปได้สองชั่วโมงอะ
น้องก็เริ่มมีอาการกระสับกระส่าย
บอกกับช่างว่าเนี่ยเดี๋ยวหนูขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยนะ
แต่พอลุกครับโอ้โหเห็นท่าไม่ดีมาตั้งแต่ลุกมาแล้ว

เสร็จแล้วก็วูบครับหัวเนี่ยชนตู้ในร้านด้วยนะ
เสียงนี่ดังสนั่นเลยจนคนในร้านเนี่ยถึงกับตกใจ
แล้วก็รีบเข้าไปช่วยพยุงตัวบีบนวดแล้วก็เอาน้ำแดงมาให้ดื่มด้วยนะครับ
แล้วก็เอายาดมมาให้ดมจนอาการดีขึ้นครับ
คือเหตุการณ์นี้ฮะเจ้าของร้านเสริมสวยในอำเภอทุ่งใหญ่
จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเขาบอกว่าก่อนที่จะยืดผมเนี่ยก็ถามน้องเขาไปแล้วว่า
มีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าน้องก็บอกว่าไม่มี
สุดท้ายเจ้าของร้านถามว่าตอนเช้าน้องทานข้าวมาหรือเปล่า
น้องก็บอกว่ายังเลยค่ะแต่พอน้องเป็นลมเลยก็เลยรู้ว่าสาเหตุ
เอ้าก็น่าจะเกิดจากนี่แหละไม่ทานข้าวนะครับ
พ่อแม่ของน้องเนี่ยก็ซื้อข้าวมาให้น้องเนี่ยได้ทานสักพัก
อาการก็เริ่มกลับมาเป็นปกติก็เลยลงมือทำผมต่อจนเสร็จใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงครับที่
ทางเจ้าของร้านก็เลยเอามาเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้กับลูกค้านะว่า
เวลาที่จะมาทำผมทำสียืดดัดอะไรอย่างเงี้ยต้องทานข้าวมาก่อนนะครับเพราะว่าใช้เวลานานเนาะ
ก็กี่ชั่วโมงได้ล่ะสี่ชั่วโมงเหรอ

ผมว่าถามคุณชิสาเนี่ยเปลี่ยนสีผมมาใช้เวลานานแค่ไหน
อยู่กับผมด้วยว่าหนาแค่ไหนยาวขนาดไหนแล้วคุณทำสีแบบไหนคุณแค่ทำสีเติมโคนหรือคุณจะฟอกสี
มันใช้เวลาทั้งนั้นอย่างน้อยที่สุดเลยนะสองชั่วโมงอะใช่คือคุณต้องเผื่อเวลาเลยอะแล้วก็ที่สำคัญคือคุณต้องพร้อมด้วย
ถ้าไม่ทานอะไรไปก็มีโอกาสที่จะหน้ามืดเพราะว่าทั้งอากาศทั้งสารเคมีแล้วท้องว่างอีกต่างหากนะ
งั้นฝากเตือนนะ ทั้งคนที่จะทำสีผม และคนที่จะไปรอด้วยนะ กินไปพร้อมๆกัน ค่ะ อืม ค่ะ
นะจะได้มีแรง โอ้โหหิวเดี๋ยวมีเรื่อง ไม่หมายถึงเขานะไม่ได้หมายถึงผมนะ
ออกอาการไปรออะไรอย่างนี้ ไม่อยากให้มีเรื่องซึ่งกันและกัน ดูคุณมีประสบการณ์เนอะ
ผมไม่ได้เกี่ยวกับผมผมบอกแล้วไงผมเป็นห่วง ใจเย็นใจเย็นออกอาการเยอะแล้วเราอะนะ
เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วขโมยไปเลย มาแบบอุกอาจมากก่อ เหตุตอนกลางวัน โอ้โห ค่ะ
แล้วก็บิดมอเตอร์ไซค์ออกไปแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ
สถานที่เกิดเหตุนะครับคุณผู้ชมครับ
อยู่ที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านชะอำจังหวัดเพชรบุรี
คนที่เขาขับขี่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงินคันนี้
ขับมาแล้วดูมอไซค์เขา น้ำเงินทั้งคัน ค่ะ
แล้วขโมยพระพรมที่อยู่ตรงศาลตรงนี้ไป
หายไปแล้ว พระพรมสารโบเลย อ้าวแล้วถามว่าโรงเรียนเขาประกาศโพสต์ตามหา
คุณเชื่อไหมไม่นานเท่าไหร่สุดท้ายพระพรมกลับมา
แต่กลับมาในสภาพแบบไหนที่บอกว่าไม่เหมือนเดิมไปดูฮะ
เป็นไง มา แบบนี้เลย พระ พรหม ท่านเปลี่ยนสีแล้วค่ะ
พระพรมกลายเป็นสีฟ้าทั้งองค์แล้ว เป็นอวตารไปแล้ว
เป็นอวตารเลยนะ ใช่ค่ะ
ในช่วงเวลานั้นอยากให้ดูภาพนั้นอีกสักที
ภาพที่คนก่อเหตุเขาเอาพระพรมมาคืนมันเป็นภาพแค่แวบเดียวจริง
ช่วงเวลานั้นที่เขาเอามาคืนนี่เห็นไหม
จังหวะนั้นคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเขาเอามาคืนเขาพูดว่า
เอ้าเอามาคืน ก็เห็นพระสีไม่สวยก็เลยไปพ่นให้
พูดอย่างนั้น แล้วก็ไปเลย แล้วก็ขับรถหายไปเลย
ทั้งทิ้งเอาคนที่อยู่แถวนั้นงงว่าเขาเป็นใครมาจากไหนเป็นช่างทาสีหรือเปล่า

ไม่มีใครรู้งงไปหมดแต่เราไปหาข้อมูลเพิ่มเติม
ญาติของผู้ก่อเหตุที่ทาองค์พระพรมเป็นสีฟ้าเนี่ยนะ
ให้ข้อมูลว่าหลังจากที่เห็นโพสต์ที่โรงเรียนเขาโพสต์เอาไว้ว่าพระผมหายมีคนเอาไปเนี่ยว่า
แล้วเขาดันกลับไปที่บ้านแล้วไปเจอญาติของเขากำลังพ่นทาสีพระพรมให้เป็นสีฟ้า
ก็รู้เลยเอ้า เวรกรรมที่เห็นในเฟซบุ๊กนี่ว่า

ก็เลยไปบอกญาติคนที่ท่าทางสติไม่ดีที่เอาสีไปทาพระพรมบอกเอาไปคืนเขาเถอะ

ญาติก็เลยบอกอีกว่าคนที่ทาสีนั่นเขาสติไม่ดีแล้วแกเป็นโรคคลั่ง
ไม่ได้คลั่งรักนะแต่คลั่งสีฟ้าเห็นอะไรฟ้าไม่ได้เลยพุ่งเข้าใส่ตลอด
หรือ วันก่อนเจอมะม่วงฟ้าลั่นยังวิ่งเข้าใส่เลย ว้าย
เขาไม่ได้คลั่งสีฟ้าที่มันเป็นสีฟ้าเขาคลั่งทุกอย่างแต่ว่าเอาทุกอย่างนั้นไปพ่นสีไง
ก็เลยเนี่ยเห็นพระพรมเป็นสีขาวดีก็เลยมีความหวังดี
ทำให้เป็นสีฟ้าซะสิก็เลยเอากลับไปทาเป็นสีฟ้าแล้วก็เอามาคืนโรงเรียนแบบนี้
งงงงไปหมด ไปหมดจริง
เมืองต้นนะครับทางโรงเรียนเขาบอกว่าไม่ได้ติดใจเอาความหรอกเพราะอย่างน้อยได้ทรัพย์สินคืนมาแล้ว

ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ช่วยเป็นหูเป็นตาไปตามพระพรมกลับมา ครับ
ส่วนเรื่องของการจะจัดการจะเอาสีฟ้าออกกลายเป็นสีขาวอะไรเหมือนเดิมยังไง
เดี๋ยวขอปรึกษากับคณะกรรมการภายในโรงเรียนก่อนเราจะทำยังไงกันดี
พระพรมเป็นสีฟ้าไปแล้ว
มันผิดไหมผิดตำราอะไรหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
ผมก็ไม่แน่ใจเรื่องสีนี่เหมือนกันนะ
ผ้าพรมต้องเป็นสีอะไรแต่ส่วนใหญ่เท่าที่เห็นก็สีขาวหรือไม่ก็เป็นสีทองไปเลย
ก็นั่นน่ะสิแล้วก็ปล่อยไว้เป็นเอกลักษณ์ไว้แล้วกันเป็นที่ระลึกนะคะ
แต่ว่าเรื่องของการมาบุกรุกอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคดีความก็ต้องว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
เอามาดูเรื่องราวของการทะเลาะกันหน่อยละกันนะคะ
แฟนสาวจับได้ว่าแฟนนุ่มเนี่ยพากิ๊กเข้าห้องโอ้โหเจ็บปวดใจค่ะ
ก็เลยขอไปสงบสติอารมณ์พักใจที่ห้องเพื่อนก่อน
แต่คุณเชื่อไหมว่าฝ่ายชายเนี่ยไม่ยอมหยุดนะคะ
บุกตามมาถึงห้องเพื่อนแล้วก็ทำร้ายร่างกายเธอเจ็บสาหัสเลยค่ะ
เห็นใจจริงจริงค่ะตามไปดูค่ะ
หญิงสาวที่ถูกทำร้ายอาการสาหัสที่หมู่บ้านเอื้ออทรเมืองใหม่บางพลี
โครงการสี่ตำบลบางเสาทงอำเภอบางเสาทงจังหวัดสมุทรปราการ
เนี่ยดูอาการของเธอค่ะค่อนข้างสาหัสเลยนะ
คือใบหน้าเนี่ยบวมช้ำปากแตกแล้วมีอาการชักเกร็งด้วยโอ้โห
บางครั้งมีอาการอาเจียนออกมาอีกต่างหาก คือคงจะแบบว่าไม่ไหวแล้วจริง
หัสจริงเพื่อนก็ช่วยกันบีบนวดปลดกระดุมเพื่อให้ผ่อนคลาย
ให้รู้สึกว่าสบายตัวขึ้นนะคะครับเจ้าหน้าที่ก็นำตัวเธอนั้น
ไปส่งที่โรงพยาบาลบางบ่อต่อไปนะคะ
อายุยี่สิบสามปีน่าเป็นห่วงเธอจริง
อายุยี่สิบสี่ปีค่ะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเมื่อวัน
สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมาผู้บาดเจ็บเนี่ยนะ

หลังเลิกงานมาเป็นช่วงเช้าสักแปดโมง

เดินทางมาหาเธอที่ห้องพัก
มาด้วยอาการเนี่ยร่อแร่ซึมเศร้ามาเลย
บอกว่าสามีเนี่ยพากิ๊กสาวมาที่ห้อง
แล้วเธอเห็นแบบนี้โอ้เธอเจ็บปวดใจมากเลยค่ะ

ก็เพราะว่าเพื่อนรุ่นน้องที่อยู่ข้างห้องพักของเธอเนี่ย
เห็นพฤติกรรมของสามีว่าพาผู้หญิงเข้ามา
ก็เลยโทรแจ้งให้เธอทราบ

เขาทราบแบบนั้นก็เลยทะเลาะกันกับฝ่ายสามีอย่างรุนแรงค่ะ
แต่ทีนี้เธอเห็นอาการไม่ค่อยดีคือทะเลาะกันแบบนี้ไม่ได้
เธอก็เลยต้องหาทางไปโดยการมาพักที่ห้องเพื่อนนี่แหละ

ทะเลาะกับสามี มาหาเพื่อน เป็นที่พึ่ง ก็นั่นน่ะสิ
ถูกต้องแล้วแต่ว่าสามีไม่ยอมหยุดนะคะ
เคาะประตูหน้าห้องเพื่อนนะคะ

สามีบุกเข้ามาทำร้ายร่างกายเธอเลยอะ

ไม่หยุดยั้งเลยค่ะทั้งตบทั้งจิกทั้งต่อยทั้งเตะนะคะ
เพื่อนบ้านมาช่วยเหลือแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยต่อไปนะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาอ้างว่าจะกลับห้องไปเอาเอกสาร
เขาอ้างยังไงและเพื่อนผู้บาดเจ็บเขาเห็นเรื่องราวเป็นยังไงไปฟังค่ะ
แฟนหนูบอกว่ามีคนมาหาเขาก็เปิดประตูเข้ามาแล้วเขาก็เตะเลยเตะที่หน้าแล้วน้องเขาก็ดึง เสื้อ หนูไว้ ใช่ ทีนี้น้องเขาก็เลยไม่อยากกลับห้องเขาเลยขอมาอยู่กับหนูก่อนเพราะ ว่าถ้า ถ้าไปถ้ากลับห้องอะน้องเขาจะ โดนซ้อมเรื่องของเรื่องก็ทะเลาะกันมาบ้าง ยั่วกันในโทรศัพท์มาแล้ว ตีมันเย็นเลยอะ ตีมัน เย็นเลย
ตอนนี้ไงก็เลยให้น้องมาอยู่นี่ก่อนตอนแรกว่า
ตื่นนอนแล้วก็จะไปส่งมันทีนี้ไม่ทันแล้วแฟนเขามาก่อนไงแล้วแฟนเขาก็ไม่พูดอะไรเลยนะซ้อมอย่างเดียวเลย แต่ไม่ไม่มีใครห้ามเลยเหรอ ห้าม
โอ้โหนี่ไงมาทำร้ายร่างกายถึงที่ห้องเพื่อน

แล้วอาศัยช่วงชุลมูลก็อ้างนู่นอ้างนี่แล้วก็หลบหนีไปว่างั้นแหละ
ใช่ค่ะทีนี้คุณตำรวจสพบังเสาทงบอกว่าตอนนี้ต้องรอให้ผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้นก่อนนะ
ถึงจะสอบปากคำได้และถ้าหากผู้บาดเจ็บเนี่ยต้องการดำเนินคดีกับสามี
ตำรวจก็พร้อมรับแจ้งความนะแล้วเดี๋ยวจะเรียกผู้ก่อเหตุมาสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไป
เข้าใจคุณตำรวจนะ แต่อย่างนี้ในเมื่อทำร้ายร่างกายหนักขนาดนี้แล้วไม่ต้องรอหรอกครับให้เขาฟื้นขึ้นมา
สามารถดำเนินคดีได้เลยนะ มันเหตุซึ่งหน้าแล้วนะคนเห็นเยอะแยะพยานก็มีเชื่อว่ากล้องวงจรปิดก็น่าจะมี เพราะว่านี่คือทำร้าย
เป็นไปได้ก็ดำเนินคดีไปเลยนะครับไม่ต้องรอให้ผู้บาดเจ็บเขาฟื้นขึ้นมาหรอกครับ

มาเรื่องนี้กันบ้างคุณจูด้งอยากได้บ้านใหม่ไหม

อยากได้บ้านใหม่เอาไว้ไปอยู่กับคุณเมียถูกไหม

คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยเขามีการติดป้ายประกาศขายบ้านเอาไว้
ราคาก็โอเคพอสมควร
แต่ที่ว่าดูแล้วเนี่ยต้องเป็นข่าวเพราะว่าเขาให้เหตุผลที่ว่าจะเลิกกับผัวถึงขายบ้านนะครับ

เอาจริงนะไอ้ป้ายนี้ผมว่า ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายคนเห็นแล้ว

คุณชิสาคุณน่าจะเห็นข่าวนี้บ้างแล้วแหละ

ค่ะราคาแบบโกรธผัว

ว่าอย่างนั้นนะครับก็เป็นบ้านทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์อะไรแบบนี้นะครับ

มีสามห้องนอนสี่ห้องน้ำ
ราคานั้นแหละครับบอกราคาโกรธผัวสิบล้านกว่า

เล่าต่อเลยละกันเพราะว่ายังไงเราอยากรู้จริงว่าหมู่บ้านนี้มันมีจริงไหม
มันเป็นป้ายที่ทำขึ้นมาขำหรือเปล่า
ทีมข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปสอบถามแล้วก็ไปเช็คดูเลยนะว่าอยู่ตรงไหน
ก็ตามพิกัดของป้ายก็คือซอยรามคำแหง
ทีมข่าวของเราขับรถวนหาอยู่พักใหญ่ แล้วก็ไปเจอไปเจอป้ายก่อน
ไปเจอป้ายนั้นจริงที่ติดอยู่ที่เสาไฟตรงสี่แยกสี่สิบ
โอ้โหเรียกได้ว่าโดดเด่นภาษาวัยรุ่นยุคนี้โดดเด่น
ป้ายนี้มันโดดเด่นจริงผู้สื่อข่าวเราก็ไปเจอ
แล้วก็ยืนอยู่ที่ตรงนั้นเพื่อลองโทรที่มันอะไรยังไงโทรติดหรือเปล่า
รวมไปถึงก็สังเกตพูดคุยกับคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมา
เอ๊ะคุณเคยเห็นป้ายนี้ไหมคะ
คุณเคยเจอป้ายนี้หรือเปล่าแล้วนี่มันเรื่องจริงหรือว่าเรื่องเล่น

คนแถวนั้นเขาก็บอกว่าก็มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นเรื่องจริง
เพราะมันไม่ใช่แค่มีป้ายนี้ป้ายเดียวมันมีป้ายอื่นอีกที่ประกาศขายบ้านในระแวกนี้
เหตุผลหลักไม่เกี่ยวอะไรกับโกรธผัวนะถ้าไปอื่นนะ
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของน้ำท่วม โอ้ประสบปัญหาเกิดน้ำท่วมหลายครั้ง
ก็มีการปักป้ายขายนั่นแหละส่วนไอ้ป้ายที่ปักขายบ้านเพราะว่าเกิดโกรธผัวเนี่ย
ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน นั่นแหละสิเป็นมิติใหม่ของการประกาศขายบ้านจริงนะ
สักพักพี่วินขับมาแงนมาจอดอยู่ข้างผู้สื่อข่าวของเรา
ผู้สื่อข่าวของเราก็ได้โอกาสถามดิ พี่วินพี่วิน เคยเห็นไอ้ป้ายนี้ไหมพี่ว่ามันจริงหรือไม่จริง เออ
พี่วินเขาก็บอกว่าเฮ้ยไอ้ป้ายนี้ถ้าจะจริงฮะแต่อย่างนี้เขียนเพื่อให้มันแปลกตา
แต่ถามว่ามันจริงเพราะโกรธผัวหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เป็นไปได้ว่าอาจจะประกาศขาย
หลายคนแถวนั้นก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยแถวนี้มีการประกาศขายบ้านจริงนะ
เราก็อยากจะรู้ต่อเพิ่มเติมว่าเอ้าแล้วไอ้หมู่บ้านนี้มันอยู่ตรงไหน
หมู่บ้านแล้วก็ไปเจอจริงไปเจอกับหมู่บ้านหลังนี้ครับ
แต่เราไม่ได้เข้าไปนะเพราะเราไม่ได้ขออนุญาตเขาก็เองก็ขอความเป็นส่วนตัวเนาะ

ก็ไปพูดคุยกับพี่รอปภพี่รอปภหมู่บ้านนี้บอกว่าอ๋อนี่นี่หมู่บ้านแห่งนี้เอาจริงนะ
มันเพิ่งจะขายหมดไปก็คือหมดโครงการเขาไปเนี่ยนะ
ขายครบหมดทุกหลังเนี่ยก็ประมาณสักสามเดือนได้ส่วนไอ้ป้ายที่ติดประกาศขายเนี่ยก็เห็นอยู่เหมือนกันสักป้ายสองป้าย
แต่เขาไม่อนุญาตให้ติดป้ายประกาศในหมู่บ้าน ก็เลยว่าใครมีความต้องการมีความจำนงอยากจะขายบ้าน
อยากประกาศให้คนรู้ก็อาจจะต้องไปติดอยู่ข้างนอกภายนอกนั่นเอง
ส่วนเรื่องว่าโกรธผัวหรือเปล่า พี่รอปภเขาก็ไม่ฟันทง
เขาก็ไม่รู้เรื่องราวของบ้านนี้
แต่เห็นแล้วเนี่ยหลายคนก็มาแซวโดยเฉพาะชาวเน็ตเวลาเขาเห็นป้ายนี้ในเน็ตนะเขาก็คอมเมนต์ว่า
อนี่ราคาโกรธผัวนะแล้วถ้าเขาเกิดว่าเป็นราคาเลิกกับผัวล่ะ
โหน่าจะลดลดกว่านี้ไหม แล้วมีราคาที่ดีกับผัวแล้วไหม
ถ้าดีก็อาจจะสูงหน่อย เออมันใช่ไหมมันแล้วแต่อารมณ์เหรอราคามันขึ้นลงแล้วแต่อารมณ์ของคนขายหรือเปล่า
ก็อารมณ์ว่าแซวกันแต่ถ้ามองเป็นเรื่องของการขายของประชาสัมพันธ์แล้วก็ถือว่าป้ายนี้ชนะเลิศเลยนะ

ไปดูการล้างแอร์มหาโหดหน่อย

เจ้าของบ้านเรียกช่างมาล้างแอร์
เสร็จแล้วล้างเสร็จดูบินหน่อยครับเปิดดู
ราคาแพงมากแพงขนาดไหนไปดูครับ
นี่ครับผมนายรัตนพลคีรินอายุ ยี่สิบแปด ปีนี่
พี่คนนี้เลยชาวหมู่บ้านแห่งหนึ่งในตะบนมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับ

เขาเข้าแจ้งความไว้ที่สภ.ปลวกแดงครับ
หลังเรียกช่างแอร์มาล้างแอร์ที่บ้านนะฮะแล้วมีน้องชายเนี่ยอยู่ที่บ้านเพียงลำพังครับ
ตอนนั้นน่ะหลังจากช่างเนี่ยล้างแอร์เสร็จอะช่างก็ยื่นบินมาให้หนึ่งใบนะ
มีรายการเขียนมาหลายต่อหลายรายการเลยรวมแล้วเท่าไหร่รู้ไหมฮะ

ราคามันจะเท่าไหร่ถ้าล้างแอร์อย่างเดียว ไม่ถึงพันแล้วแต่ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยก็มี แล้วแต่ บี ที ยู ของ
นี่บินเนี่ยคือน้องชายเขาจ่ายเงินไปเนี่ยพอมาถึงบ้านเนี่ยก็
คือช่างแอร์เขาบอกว่าแค่เติม น้ำยาเฉยๆ นี่
บินเนี่ยมันจะเขียนบอกเลยนะว่า
มีการจ่ายค่าล้างแอร์เท่านี้
มีค่าดำเนินการในการปะซ่อมท่อที่รั่ว
เติมน้ำยาแอร์ไล่น้ำยาแอร์

เหมือนเจ้าของบ้านเขาบอกว่าช่างก็ไม่ได้ขอตั้งแต่แรกว่า

สมมุติว่าถ้ามันจะแพงควรจะต้องบอกเจ้าของก่อนถูกไหม
ใช่ว่าจะทำอันนี้อันนี้เจ้าของบ้านเขาจะได้แบบบอกถูกว่า

พอกลับมานี่ฮะก็เลยดูราคาแล้วหู
ไปนะ ดิฉันไม่รู้ว่ามันแพงเกินไปไหม
ถ้าคุณผู้ชมท่านใดเป็นช่างแอร์
หรือมีความรู้คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยได้ไหมคะว่ามัน
มันใช่ไหมเพราะบางอย่างอย่างข้อสองเนี่ยบอกมีพร้อมค่าแรงช่างด้วย
คือมันจะต้องมีแบบนี้ทุกอันเลยหรือเปล่า
เห็นบอกว่ามีเติมน้ำยงเติมน้ำยาอะไรด้วย

แล้วแต่ด้วยนะบางทีถ้าน้ำยามันเต็มอยู่แล้วก็ไม่ต้องเติม
ก็ถูกไงเพราะฉะนั้นก็ต้องแจ้งก็ต้องชี้แจงว่าอันไหนจำเป็นไม่จำเป็น
แต่ด้วยความที่ว่าน้องของเจ้าของบ้านเขาก็ไม่ได้ทราบแล้วก็เป็นคนโอนจ่ายให้เลย

จ่ายแบบมือสั่นเทา เออ พันพัน
เอายังไงดีสุดท้ายเหมือนกับว่าทางเจ้าของเขาก็ไม่ยอมนะ
เห็นบอกว่าเอาบินเนี่ยนะฮะแล้วก็หลักฐานต่างไปที่ตำรวจ

ให้อยากให้เป็นอุทาหรณ์ให้คุยกันสักนิดนึงว่ามันราคาเท่าไหร่จะได้ไม่เป็นข้อหาแบบนี้แ
นี่ค่ะ หลักฐานชัดเจนค่ะ แล้วก็มีคลิปเนี้ยมาเผยแพร่ใน เฟซบุ๊ก ประตูน้ำเพ
เขานำคลิปนี้มาโพสต์เตือนภัยในกลุ่มประตูน้ำเพสั่งง่ายขายดี อืม
ระบุข้อความด้วยนะคุณชนะ บอกมีสไตล์ไม่ต้องใช้สตางค์ ว่า
ตลาดประตูน้ำมีกล้องวงจรปิดทุกร้านนะ อัดเข้าไปแล้ว
คือคือซ่อนแอบชุดที่ขโมยถูกไหมคุณเห็นเลยแหละพฤติการของผู้ร้าย
ผู้ก่อเหตุนี้นะคะเป็นผู้หญิงเสื้อแขนยาวสีขาว
แล้วก็ผมยาวทำทีเหมือนมาเลือกซื้อเสื้อยืดเนอะ
พอหันซ้ายหันขวาไม่มีคนเขาก็ม้วนม้วนเสื้อยืดนั้นซุกเข้าไปในเสื้อของเขา
เห็นอย่างนี้ชัดเจนก็รู้แหละว่าขโมย
แล้วคุณเชื่อไหมว่าวันเดียวกันเนี่ยค่ะผู้ก่อเหตุคนเดิมเนี่ยนะคะ

พฤติกรรมเหมือนกันเลยค่ะเลือกเลือกเสื้อผ้าในราว
แล้วก็ถอดมาม้วนปุ๊บ
เสร็จแล้วก็ซุกใส่กระเป๋าเรียบร้อย โอ้นี่ไง
อ่าก็เขาคงให้เหตุผลว่าก้อนไหนบอกว่าให้ลองได้

ถ้าทำแบบนี้ก็โดนจับสิคะ
แต่ว่าตอนนี้นะคะคุณผู้ชมยังคงตามหาอยู่

แต่บอกไว้เลยว่าหลักฐานมีชัดเจน
ดูรูปภัณฑ์สันธารก็น่าจะพอตามหากันได้

ถึงพ่อค้าแม่ค้าดูให้ดีว่าลูกค้ามาในแบบไหน

เพราะอะไรรู้ไหมเวลาในในประตูน้ำ

แต่ละร้านเขาก็ไม่ได้ว่าใหญ่โตอะไรมากมาย

เปลี่ยนอารมณ์จากเรื่องเครียด

งั้นจัดให้เลยในช่วงสะบัดรอบกรุงนะครับ
กับสเต็กที่ว่ากันว่านำเข้ามาจากอเมริกา
นำอะไรเข้ามา ไปติดตามกันเลยในช่วงของ

โอ้โห นี่ครับ เนี่ยที่บอกว่านำเข้าคือนำเข้าเชฟนะครับ เชฟระดับอยู่ ที่ต่างประเทศอย่างอเมริกา มา เป็น เจ้าของ ร้านอาหาร แฮมเบอร์เกอร์ ใน สไตล์ อเมริกาแต่ขาย อยู่ที่ ประเทศไทย ว้าว ฝัน โอเหรอ้คะ ระดับอะไร เหรอ ทำกันอยู่แค่สองคน เคยเป็นเชฟอยู่ที่อเมริกาปี และรักในการ ทำอาหาร มาก ไม่ว่าจะ เป็นพวก อ่า พิซซ่าสเต็กแฮมเบอร์เกอร์คือเมนูแต่ละอา ว้า วเออ
ทำไมสำเนียงคุณดูเหมือนสุพรรณไง เอองงงไปหมดเลยเนาะแต่อย่างนี้ละกันในช่วงสะบัดรอบกรุงเรามาตามรีวิวของผู้ที่ใช้งาน TikTok รายหนึ่งที่ชื่อว่า
ทวินฟ้าฝนรีวิว พาไปกินสเต็กและอาหารอเมริกันแสนอร่อยที่ร้าน ยู เอส Steak Burger and บาร์บีคิว นะ ค่ะ น่ากินมาก
อยู่ที่ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีก็ใกล้ๆกรุงเทพนะเป็นกรุงเทพปริมณฑล ดีเลย
นี่คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเป็นร้านสเต็กแบบลับๆและไม่มีการทำการตลาดผ่านสื่อออนไลน์เลยนะแก อุ้ยเหรอ
สิบ ปีแล้วรักในการ ทำอาหารมาก ไม่ว่าจะ เป็นพวก อ่า พิซซ่า สเต็ก แฮมเบอร์เกอร์ คือเมนูแต่ละอย่างอร่อย มากแล้ว ราคาถูก ด้วยนะ รสชาติ ไม่ต้อง พูดถึงนะ คืออันเนี้ย ขายด้วยความ ชิลๆ สบายใจของ แก ส่วนใหญ่ลูกค้า ที่มาทานเนี่ยเขารู้กันแบบ ปากต่อปากบอก ต่อกันก็เลยได้มาลองแล้วพอมาลอง ปั๊บ ติด ใจมาอีกเออ โอ้โฮของ ดีเออ ค่ะ
มา อีกอย่างเดียว ไม่พอ ชวนเพื่อน ชวน พี่ชวนน้อง ชวนใครต่อใครมา ทานที่นี่เพราะของเขา อร่อย ราคา ไม่แพง อยากไป ลองชิม อาหาร สไตล์อเมริกัน แท้ๆไปเลย ยูเอสSteak Burger and จริง เรายังเสียดายเลยว่าทำไมเราเพิ่งมา รู้ว่าเออมี ร้านดีๆอย่างนี้อยู่ข้างบ้าน ด้วย คือเพิ่งมารู้ว่าคุณลุงกับคุณป้าทำการตลาดออนไลน์อะไรไม่ เป็นเลย แต่ที่เราตามมาจากGoogle น่ะคือมีลูกค้าเขาทำให้ นะเราก็เลยแบบเออ จะ สนับสนุนนะ คะ อา
บีคิวที่ลำลูกกา ปทุมธานี มัน มันจำยากตรงคุณอ่านนี่แหละ เอางี้คุณผู้ชมถ่ายภาพไว้นะจดเบอร์ไว้หน้าจอแล้วกันแล้วก็สอบถามโดยตรงเลยดีกว่านะคะอ่า
โหถ้ากินแล้วจะสเปคอิงเล็กแบบคุณชนะหรือเปล่า
ยู เอส Steak Burger and บาร์บีคิว.
นี่มิติใหม่ของการลงเสียง ครับแม่ จากเรื่องสเต็กอิ่มท้องกันไปแล้วพาไปดูเณรน้อยรูปนี้
เขาให้พรแบบนี้ว่าตึ้งตึ้งตึ้งให้จนแตกแตกจริงไหมตามไปดูในช่วง สกิดยิ้ม สกิดยิ้ม
สกิดยิ้ม โอ้โห เนน

ให้ ง้างไป โอ้โห

สาว เขาเลือก
คนนี่ โอ้ โอ้โห หัวสั่นเลยอะแล้วก็ต้องให้ตังค์ด้วยนะ
เจ็บแล้วที่ต้องถวายปัจจัยอีกต่างหาก
เออ โอ้โห นี่นะไม่รู้ไปโกรธใครมาไม่รู้ว่า
โยมแม่ไม่ให้เติม อาร์ วี หรือเปล่านะครับถึง ได้โกรธแบบนี้นะฮะครับ
โอ้นะก็เป็นเรื่องของการให้พรรดน้ำมนต์

มีเด้งกลับด้วยนะดอกเมื่อกี้พึกปักโอ้โห นี่นะ โอ้โหนะคะ
อะเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวแล้วกันเนาะ พักกันหน่อยคุณผู้ชมฮะและอยากจะให้ดูเรื่องนี้ ค่ะ
ดูแล้วน่ากลัวอยู่เหมือนกันเป็นเหตุไฟไหม้ในต่างประเทศ
คุณดูสิครับ ตึกสูงขนาดนี้แล้วเกิดเหตุไฟไหม้ไม่ใช่หนังนะนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นโอ้โฮ ค่ะ
แล้วมันจะเป็นอย่างไรต่อไปเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับคุณผู้ชมครับไปติดตามข่าวในต่างประเทศกันบ้าง
อย่างที่ตุรกีชื่อเก่าแต่ชื่อใหม่ชื่อตุรเกียนะอันนี้เขาเปลี่ยนแล้วจริงๆ อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่
ชื่อตุรเกีย แต่เรายังไม่ค่อยชินหรอกส่วนใหญ่จะเรียกตุรกีกัน เออตุรเกียใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่คือที่เราพูดถึงที่นี่เพราะว่ามันมีเหตุไฟไหม้
เป็นไฟไหม้อพาร์ทเมนต์ที่เป็นแนวระนาแนวตั้งอะค่ะน่ากลัวมากไปดูเหตุการณ์นี้เลยค่ะ
คุณผู้ชมเห็นภาพเราต้องร้องตกใจแน่นอนเนี่ย
ที่แบบว่าตึกสูงในฮ่องกงไฟไหม้นั่นคือในหนังนะ

แต่ที่นี่คือตุรเกียหรือชื่อเก่าตุรกี
มันไฟไหม้อพาร์ทเมนต์ ยี่สิบสี่ ชั้นในนครอิสตันบูลค่ะ
เห็นเหตุการณ์บอกว่าเปลวไฟเริ่มลุกไหม้ที่ชั้นล่างก่อนนะ
แล้วมันก็ไหม้ลามโครงสร้างที่หุ้มด้านนอก

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมานะ

และเทียมรักษาความปลอดภัยของอาคารก็ประกาศให้คนอบพยพจากตึก

ปรากฏว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ
ก็ถือว่าหนีได้ทันนะคะซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็บอกว่าต้องใช้เวลาในการควบคุมเพลิงนานหลายชั่วโมง
พยายามฉีดน้ำสกัดภายในอาคารตลอดนะคะรวมถึงกำลังเร่งสืบหาสาเหตุที่เกิดเพลิงไหม้
คุณชิสาลองคิดดูนะตึกมันสูงขนาดนี้คุณต้องใช้รถดับเพลิงต่อกันยังไง
นั่นน่ะสิจะฉีดยังไงให้น้ำมันขึ้นไปถึงชั้นบนนะคะแล้วขณะเดียวกันคนอยู่ข้างในต้องหาทางลงอะ
ระมัดระวังเรื่องฟืนไฟไว้ด้วยนะคะ ครับจากเรื่องไฟไหม้พาไปดูอุทาหรณ์หน่อยครับ
ขับรถก็ต้องดูให้ดีๆเพราะว่าอยู่ๆครับมีวัตถุประหลาดลอยมาแบบนี้ครับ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

ในคู่กัดสะบัดข่าว
มาคุณผู้ชมมากองรวมกันตรงนี้เดี๋ยวจะให้รู้จักกับคำคำหนึ่ง
คำว่าห่านจิก ไม่ใช่คำหยาบนะมันมีที่มาที่ไป
มันมายังไงมาแบบนี้ครับ

ไหมห่านจิกไหมล่ะ จิกเลย อุ้ย อุ้ยมุดเข้าไปอย่างนั้นเลยเหรอ อุ้ยนี่ถ้าแหมมาจิกผม จิก จิกเต็มเต็ม

นะแต่ถ้ามาจิกผมอย่างนี้ผมนี่ผมบิดเลยนะ

คุณชิชอบ สงสารห่านน่ะ

จำไม่ได้แล้วนานแล้ว ครับ

คุณเนี่ยชอบอากาศแบบไหนมากที่สุด

เดี๋ยวเราประกาศผลวันศุกร์นี้แล้วนะครับ

แล้ววันนี้เราปิดท้ายด้วยคลิปน่ารัก
เต่าเบื่อกินผักไปกินหมูแทนจ้า

กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชม
กันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ